ษตรทำเงินวันนี้ไปดูกันหน่อยเกษตรกรเขาปลูกอะไรถึงสามารถจับเงินล้านได้
อยากรู้อยากรู้ไปติดตามพร้อมกันในช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านพงโพธิ์ตำบลหนองสิมอำเภอบรบือ
จังหวัดมหาสารคามส่วนใหญ่เกษตรกรที่นี่เขายึดอาชีพปลูกแมวกัน
ใครมันจะไปปลูกแมวเราชาวบ้านเขาปลูกมันแก้วต่างหาก
ปลูกกันมานานกว่าสามสิบปีแล้วเพราะเป็นพืชที่ปลูกง่ายแถมต้นทุนต่ำครับ
อย่างคุณป้าสุภารัฐสรรพสมบัติก็เป็นหนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกมันแก้วเช่นกันครับ
เอาข้าวออกเขาก็มาปลูกมันแก้ว คือให้มีรายได้ควบคุมไปจังซี่นะเจ้าที่เขานอนอยู่บ้านซื่อๆตอนนี้เขาก็มีมันแก้วเฮ็ด
สำหรับไร่มันแก้วของคุณป้าสุภารัตน์ในปีนี้ใช้พื้นที่ในการปลูกทั้งหมดสองไร่
ปลูกแบบหมุนเวียนนะซึ่งจะปลูกในช่วงเดือนธันวาคมใช้เวลาประมาณสัก สามถึงสี่ เดือน
ก็สามารถเก็บขายได้แล้วครับ
ว้าวถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
มากๆเลยนะครับคุณป้า คุณป้าสุภารัตน์บอกว่าตอนนี้ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดมหาสารคาม
ทำให้ราคาผลผลิตสูงขึ้นมาก แล้วรายได้จากการปลูกมันแก้วของคุณป้าเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงกั
โอ้โหถือว่าเป็นรายได้ที่ดีมาก
มากเลยนะครับยิ่งในช่วงเทศกาลเกษตรกรที่ปลูกมันแก้วจะนำผลผลิตออกมาวางขายเป็นมัด
มัดละสี่สิบบาทสามมัดหนึ่งร้อยบาทรวมถึงขายส่งกิโลกรัมละประมาณ สิบถึงสิบห้า บาท
ซึ่งสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีวันละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียว
นอกจากนี้มันแก้วบรบือยังช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าชุมชนและนำรายได้เข้าสู่จังหวัดมหาสารคามกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านบาทต่อปีอีกด้วย
ว้าวว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีให้ได้ทานแล้วนะเอาจริง

มัยก่อนเนี่ยตอนผมเวลาไปซื้อผลไม้พวกตามรถเข็นมันจะมีมันแก้วแช่เย็นมา

ไม่ค่อยมีแต่ว่าส่วนใหญ่เขาเอาไปทำเป็นเมนูอาหารต่างเอาไปใส่ในยำอย่างนี้ร้านยำอย่างนี้มีเยอะนะคะ